โจรเนี่ยเวลามันจะขโมยอะไร

โกรธทองเหลืองที่ใส่กระดูก

แล้วกระดูกที่ญาติญาติเขาอุตส่าห์เก็บไว้เนี่ยนะฮะ

ดทองเหลืองก็ไปทางหนึ่งค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ ครับ
อย่างที่บอกไปเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ผู้ใหญ่อดิเรกพึ่งสุนทรเนี่ยเขาไปแจ้งแจ้งกับชาวบ้านบอกว่า
ชาวบ้านชาวบ้านโปรดทราบโปรดทราบ ว่าไง
ตอนนี้มีโจรแอบมาทุบเจดีเก็บกระดูกของคนตายญาติของท่านข้างวัดใหญ่จอมประสาท
แล้วลักโกรธทองเหลืองตรวจสอบพบว่ามีเจดีที่เก็บกระดูกเสียหายไปกว่าสิบจุด
เห็นไหมคะเจดีใหญ่ข้างนี้แล้วข้างในจะมีโกรธทองเหลืองอยู่อะพี่เบิร์
นึกออกไหมมาทุบเจดีแล้วขโมยโกรธไปเห็นไหมเนี่ยโกรธทองเหลืองอะค่ะ
แล้วนี่เขาจะมาไหว้บรรพบุรุษเขาจะรู้สึกยังไงกัน
ใช่นะคะคุณวิเชียนโพทองอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นสับปะเรอวัดใหญ่จอมประสาท
บอกว่าคนร้ายใช้วิธีคือทุบแล้วก็เจาะเอาโกรธทองเหลืองที่เก็บกระดูกออกไปกว่าสิบอัน
แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะคะมีคนมาแจ้งบอกว่ามีคนนำโกรธทองเหลืองเนี่ยไปทิ้งไว้ที่วัดน้อยนางหงในตำบลท่าจีน
ก็เลยนำโกรธทองเหลืองเนี่ยไปเก็บไว้ก่อนนะคะส่วนกระดูกที่เคยบรรจุไว้ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ย
เอาไปไว้จุดไหนอย่างไรทีนี้อ้าวไหนบอกว่าจะขโมยแล้วไปขายไง
ผู้ใหญ่บ้านดิเรกนะคะท่านบอกแบบนี้บอกว่าเขาตั้งข้อสังเกตเองนะ
คนร้ายเนี่ยอาจจะนำไปขายแล้วแหละแต่ปรากฏว่าไม่มีคนรับซื้อไอ้โกรธทองเหลือง
สุดท้ายแล้วเจ้าโจรก็เลยเอาไปทิ้งไว้ที่วัดน้อยนางหง
ซึ่งขณะนี้ผู้ใหญ่ได้มีการโพสต์ข้อมูลลงในสื่อโซเชียลนะคะ
เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับทราบว่ามีเจดีบรรจุกระดูกญาติของใครบ้างที่เสียหายแบบนี้นะคะ
เพื่อให้ญาติไปแจ้งความแล้วให้ตำรวจช่วยนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ